เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้นะอ่านแล้วจุกอกบอกตรงเลย
ครับคือร้านซีฟู้ดร้านหนึ่งชื่อดังของพัทยาเลยค่ะ
ยอมแพ้แล้ว สู้ไม่ไหวแล้วเจ็บมาสองครั้ง
เนี่ยพื้นดำตัวอักษรสีขาวเหมือนประกาศไว้อะไรให้กับร้านตัวเอง
ประกาศปิดร้านเพราะโควิดและเพราะเจ้าหน้าที่คอรัปชั่น เดี๋ยวขยายความต่อ
จุกไหม จุกจุกค่ะคือหลายคนไปให้กำลังใจบอกว่าอย่าปิดเลย
ขายออนไลน์ก็ได้ ร้านใหญ่ไหมปุ้ย ร้านนี้ร้านใหญ่ไหม ร้านใหญ่
เอาแบบนี้ค่ะ ประกาศปิดร้านเพราะโควิดและเพราะเจ้าหน้าที่
เรียนลูกค้าที่รักทุกท่านครับประกาศปิดร้านจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ทางเราขอยอมแพ้แล้ว เราสู้ไม่ไหวแล้วครับ
เห็นใจเนอะ เออยอมแพ้สู้ไม่ไหวเนี่ยนะ มันเป็น คำที่ขนลุกนะฟังแล้ว แบบใช่ ค่ะ อืม แล้วกดคำว่าดูเพิ่มเติมนะ
อ่านต่อเขาบอกว่าเอาจริงตั้งแต่กลับมาเปิดได้ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
เราก็แบกภาระขาดทุนมาโดยตลอดแต่ช่วงนั้นเรามีความหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
แต่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้รอบนี้เราหมดแล้วจริง
เราหมดแล้วจริงๆร้านใหญ่ไหมล่ะพี่เบิร์ต นี่ดูวิวเขาสิ
เราหมดแล้วจริงกำลังกายกำลังใจ

ช่วงนั้นทางร้านได้รับคำชื่นชมสันเสริญเยินยอ
ทุกคนก็สัญญาว่าจะกลับมาอุดหนุน
แต่สุดท้ายแล้วไม่มีใครหวนกลับมา
ทางร้านต้องแบกรับภาระขาดทุน
แบกรับภาระขาดทุนด้วยความอดทน

มาจากการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐ

แพร่ระบาดที่ตลาดกลางกุ้งนั่นแหละค่ะ

ระยองชนบุรีตราดจันทร์
เป็นแหล่งแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า

แล้วรัฐบาลกลับโยนภาระมาให้ภาคเอกชน

ทำให้ลูกค้ายกเลิกการจองทั้งหมด
ร้านขาดทุนหมดตัว
ก่อนหน้านี้เขาตุนสต๊อกอาหารเอาไว้
ที่เราคุยกันนะนะทุกร้านทำแบบนี้ทั้งนั้นแหละ

เน่าสิใช่ไหมคะเล่าต่อ
ร้านบอกว่าณวันนี้ร้านไม่มีทางเลือก

ที่ไม่เคยมีแผนมาตรการเยียวยาผู้ประกอบการ
และพนักงานที่ได้รับผลกระทบใดๆเลย

ไอ้ที่อ่านมาว่าจุกอกแล้วอันนี้จุกกว่า

ท้อแล้วอยู่บ้านนี้เมืองนี้
ทำถูกต้องทำดีเสียสละ

ที่เราเห็นไหมทำกรอบสีแดงอะค่ะ
อยากจะกอดให้กำลังใจทุกคนที่รู้สึกอารมณ์แบบนี้นะ

แต่ตอนนี้กอดไม่ได้กอดผ่านไวไฟก่อนแล้วกันนะคะ

ใช่หลายคนไปแสดงให้กำลังใจ

แล้วก็เข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
แนะนำทางร้านให้ปรับตัวรูปแบบธุรกิจ
อย่าถึงขั้นว่าปิดร้านเลย
เพราะว่าเสียดายความตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้น

พร้อมกับฝากร้านบอกว่าถึงแม้ว่าร้านจะปิด
แต่ว่าลูกค้าสามารถอุดหนุนซอส เอ็กซ์โอ
ของทางร้านได้นะคะยังขายผ่านช่องทางออนไลน์ คือ

ถ้าไปนั่งจะเห็นบรรยากาศของฝั่งแหลมบารีไฮด้วย
แล้วถ้าลงทะเลเห็นเรือเข้าเรือออก
แล้วคือต่างชาติชอบไปทานร้านนี้กันเยอะ

มีป้ายจีนเอาไว้ให้ด้วยแต่ว่าจีนก็มาไม่ได้
หวังจะพึ่งคนไทยเองก็เนี่ยฮะมันโดนสองครั้งก็คงจะเจ็บหนักพอสมควร นะฮะ
เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการทุกคนฮะให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้